คุณผู้ชมคะข่าวนี้มาชวนคุณสองคนร้องเพลงกันหน่อยค่ะ

เก้าศูนย์ ตุ้มตุ้มต่ำต่ำตุ้มตุ้มต่ำต่ำ

ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อม
ไม่หยุดเต้น

หนึ่งในสมาชิกวงเกอรี่เบอรี่

คบกันมากว่าสิบสามปีคือในข่าวเนี่ยงงมากเลย

ใช่ไหม ใช่ไปถ่ายละครเข้าฉากเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็คือไม่รับโทรศัพท์เลย
ก็คือเลิกแบบงงมาปีนึงแล้ว ใช่ก็คือ เออก็งงอยู่เหมือนกัน ถึงบอกไงว่า
ข่าวนี้งงเออส่วนเพื่อน
คนอื่นนะทั้งกิฟซี่แนนนี่เบลก็ยังมีติดต่อพูดคุยกันตามปกติคือถ้าสมมติว่าเห็นในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยมีการรวม
ตัวกันอยู่เรื่อยนะคะซึ่งกิฟซ่านางก็เมานะว่าเออถ้าถัดจากแนนนี่ที่เพิ่งจะมีเบบีไปเนี่ย
ก็อาจจะเป็นเบลนี่แหละที่น่าจะมีข่าวดีได้เข้าสู่ประตูวิวากับเขา
ส่วนที่แฟนอย่างเราเรียกร้องอยากจะเห็นเกอรี่เบอรี่สี่สาวกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ที่ไม่ต้องรอเลยก็คือ รายการ ยูทูบ ของกิฟซ่ากิฟซี่ตุลาคมนี้มีเรื่องให้ได้แซ่บแน่นอนจ้ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงกิฟซ่ากันหน่อยนะคะ
ก็ต้องรอลุ้นเหมือนกันจริงศิลปินก็ลุ้นเหมือนกัน

ค่ะแล้วใครจะเป็นรายต่อไปได้คุยกันไหมคะ
อันนี้ต้องเล็งนะคะว่าไม่ใช่ดิฉันแน่นอน

ชัดเจน อาจจะเบลไหม

เดี๋ยวกำลังจะมีรายการกระดูกอ่อน

เขินกระดูกอ่อนกรุ๊ปปุ๊บเขินเลย

เยอะจริตนางก็จะเป็นสาวสอง

แล้วบอกเออกิฟซี่เป็นไง

คุณผู้ชมติดตามได้กระดูกอ่อนแล้วก็ให้กำลังใจนางด้วย

ผู้ชายโทรมาปุ๊บบอกว่าเราควรห่างกันปั๊บ

เนี่ยตุ้มต่อมหัวใจเต้นจริงๆ